มาของเขาก็ค่อนข้างที่จะโชคโชนนะคะ
ในเมื่อเกิดความผิดพลาดระดับโลกแบบนี้ค่ะ

ว่าต้องมีกระแสที่ตามมาระดับโลกเหมือนกัน

และคนดังในแวดวงบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนนางงามชาวไทย
เขาจะว่ายังไงบ้างวันนี้เราได้มีการรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ เริ่มกันที่ อินสตาแกรม ของนางงามตัวแม่ บุ๋มปนัดดา ที่โพสต์รูปพอลิน่าเวกา มิสยูนิเวิร์ส สองพันสิบสี่ ขณะถอดมงกุฎคืนจากอาเรนากูเตียเรส มิสโคลอมเบีย หลังสตีฟ ฮาวีพิธีกรแจ้งว่าประกาศชื่อผู้ชนะผิด พร้อมกับข้อความแสดงความเห็นใจมิสโคลอมเบีย ด้านดีเจพิธีกรชื่อดังอน
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยได้ถ่ายทอดมุมมองในฐานะของผู้ที่ทำอาชีพพิธีกร
ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดกับพิธีกรบนเวทีนางงาม
ยังตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคิดในแง่ร้าย

เพราะถ้าประกาศผิดจริงภายในเสี้ยววินาที

หรือถ้าพิธีกรประกาศผิดจริงก็เป็นไปได้ยาก
ที่จะคิดนานกว่าจะรู้ตัวว่าพูดผิด

ก็จะต้องดูผลที่อยู่ในกระดาษอีกรอบอยู่แล้วเป็นต้นค่ะ

เพราะความผิดพลาดดังกล่าวเป็นฝันร้ายของคนเป็นพิธีกรจริง
ส่วนใหญ่จะเป็นการแสดงความชื่นชม
และยินดีกับการทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไท

แต่ก็มีบางส่วนที่อดวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความผิดพลาดบนเวทีประกวดนางงาม
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกไม่ได้